ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสงสารคุณแม่ท่านนี้มากเลยนะคะ

ลูกชายนอกจากจะไม่ช่วยทำมาหากินแล้วเนี่ยนะ
พฤติกรรมชอบดื่มสุราแล้วดื่มหนักมาก
พอเมาปุ๊บทำอะไรคะอลวาดพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
แม้แต่กับแม่เองก็โดนค่ะ
พฤติกรรมล่าสุดคือเอามีดออกมาคูจะทำร้ายร่างกายคนในตลาด
และทำร้ายร่างกายแม่หัวอกคนเป็นแม่ค่ะ
ต้องจำใจโทรแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชายตัวเอง
ทุกข์ใจคักทุกข์ใจแน่จะสิเฮ็ดจังไหนกับมัน โอ้ได้ยินไหมคะแม่บอกเอาไปเถอะ
เบื่อมากแล้วหัวอกคนเป็นแม่เอาจริง
อยากให้ลูกโดนใครจับตัวไปหรอก
แต่มันสุดจะทนแล้วจริงค่ะแม่บอกว่าอยากหา
อยากได้อะไรหาให้หมดเลยนะคะแต่ไอ้อย่างนี้มันไม่ไหว
มันไปร่ารานชาวบ้านชาวช่องเห็นไหมคะตรงนี้บริเวณปากทางเข้าตลาด
ตลาดหนองแคนตัวเมืองร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชมตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดกับกู้ภัยต้องมาค่ะ
มาเอาตัวแล้วลักษณะอาการลูกชายเห็นไหม คือเก็บทรงไม่อยู่อะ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

เกิดอันตรายกับคนอื่นด้วยก็เลยเรียกให้ตำรวจมาเอาตัวแล้วเนี่ย
โอ้นี่ยังเดินสะง้อสะแงะเลย ใช่ตำรวจเอาตัวไปนะคะ
ตำรวจเอาตัวไปค่ะไปที่โรงพักนะคะ
เพื่อดำเนินคดีแม่บอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกแล้วนะ
ตำรวจต้องประสานรถพยาบาลเห็นไหม
รถกู้ชีพของพยาบาลนะคะ มาเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปที่สภ.เมืองร้อย

ยังไม่มีการแจ้งข้อเก่าหาใดเดี๋ยวรอให้ส่างก่อน